เตือนอันตรายกันหน่อยนะฮะแล้วเป็นอุทาหรณ์ด้วย
ช่วงนี้คือหลายคนเล่นร่วมงานบุญบ้างไฟ

บางคนประดิษฐ์บ้างไฟเองเลย
มีหนุ่มน้อยวัยสิบหกเหมือนกันนะฮะก็ประดิษฐ์บ้างไฟเอง
และใช้สว่านในการเจาะเข้าไปในบ้างไฟแท่ง

ทำให้เกิดไฟไฟปะทุขึ้นมาระเบิดใส่หน้าเลยนะครับ
คุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่กู้ชีพก็รุดเข้าช่วยเหลือ
วัยรุ่นชายอายุสิบหกปีที่บ้านหนองสนิทอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับ
คือประดิษฐ์บ้างไฟแล้วบ้างไฟระเบิดใส่
มีอาการปวดแสบร้อนตามใบหน้าหน้าอกแล้วก็ขาข้างขวานะครับ
มีบาดแผลจากสะเก็ดระเบิดคุณ
เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลทันทีนะครับ
จากการสอบถามตาของเด็กนะคุณ
ตาเด็กนั่งว่าตาเองก็นั่งอยู่ใกล้หลานห่างกันไม่ถึงสองเมตร
คดีที่ตาไม่ได้รับอันตรายนะฮะ
และด้วยความร้อนของดอกสว่านที่หลานเจาะลงไปคุณ

ทำให้เกิดการเสียดสีกับดินประสิว

โชคยังดีไม่กระเด็นใส่ตาของหลานใส่ดวงตาของหลานนะ
ไม่อย่างนั้นอาจจะถึงขั้นตาบอดได้นะครับ
ส่วนชาวบ้านบอกว่าเสียงระเบิดเนี่ยโอ้โหดังไปถึงนู้นทุ่งนานู่นนะฮะ
ก็เลยพากันวิ่งมาดูแล้วฮะว่าเป็นเสียงอะไรนะครับ
บางคนเข้าใจว่าโอ้โหเขาจุดบ้างไฟเล็กกันหรือเปล่า
แต่นี่ยังไม่ได้จุดคุณประดิษฐ์อยู่เลย

ด้านผู้ใหญ่ในหมู่บ้านฝากเรื่องนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์

รวมถึงเด็กในหมู่บ้านอื่นด้วยโดยเฉพาะภาคอีสาน
ที่อาจจะชอบเล่นบ้างไฟประดิษฐ์เองแล้วก็เอาไปจุดเอง
อย่าเรียนแบบถ้าไม่ชำนาญอย่าทำเอง

กว่าจะเป็นบ้างไฟแท่งบ้างไฟล้านบ้างไฟอะไรต่างเนี่ย
โอ้โหต้องเป็นคนชำนาญเท่านั้นถึงจะทำได้นะฮะ